ดูเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้กันบ้างนะคะ
หลายคนเห็นภาพแล้วที่นายกรัฐมนตรีรับโทรศัพท์เองครับ

ภาคประชาชนภาคเอกชนภาครัฐก็ดี
ร่วมด้วยช่วยกันในการร่วมรับบริจาคเงิน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยภาคใต้นะคะ
โดยรัฐบาลก็ได้จัดงานขึ้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
และเปิดเบอร์โทรศัพท์ ยี่สิบ คู่สายให้ร่วมบริจาค
งานนี้อย่างที่บอกว่านายกรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองเลยค่ะ

ประชารัฐร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้
ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาล
เป็นการระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยใน สิบสอง จังหวัดภาคใต้
ด้วยการเปิดเบอร์โทรศัพท์ ยี่สิบ คู่สาย
ให้ประชาชนภาคเอกชนและทุกภาคส่วนร่วมกันบริจาค
ซึ่งการเปิดรับบริจาคเงินในครั้งนี้
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐมนตรี
ก็ได้นั่งรับสายโทรศัพท์ด้วยตัวเอง
นอกจากนี้ยังมีศิลปินดาราและนักกีฬาทีมชาติไทย
เช่นนันทิดาแก้วบัวสาย บี้สุกริต เมรัชนก สารัตอยู่เย็น
ศรีโรธฉัดทอง นิสิตนักศึกษา
ซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีก็ร่วมนั่งรับสายอยู่ในช่วงแรกของงานด้วย
โดยเริ่มรับบริจาคการตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นที่ผ่านมา
และจะไปสิ้นสุดที่เวลาสองทุ่มตรงในวันนี้
พร้อมถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
แทนรายการเดินหน้าประเทศไทย
โดยผู้ที่จะร่วมบริจาคสามารถต่อสายมาได้ผ่านหมายเลขโทรศัพท์
โดยก่อนร่วมรับบริจาคนายกรัฐมนตรีก็ได้บอกว่า
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้
ได้มีมาตรการต่างทั้งจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือ
มาตรการจากคณะรัฐมนตรีทางด้านภาษี
มีการเตรียมงบประมาณเพื่อแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นและระยะยาว
และกำลังจะตั้งคณะกรรมการชุดพิเศษเพื่อจะดูแลด้านการเยียวยาต่อไป
ส่วนเงินที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่าด้วยค่ะ เป็นที่ น่าปลาบปลื้มนะครับ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชวงศ์อย่างที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ได้ทรงพระราชทานมาหลายอย่างด้วยกัน ทั้งความห่วงใยทั้งแนวทางในการปฏิบัติสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาช่วยกันนะครับ ช่วยกัน แก้ปัญหาให้ชาวใต้เขามีความสุขนะครับ
อย่างน้อยก็ให้ให้ช่วยกันให้เขาอยู่ในภาวะปกติในการดำรงชีวิตให้ได้ซะก่อน
โดยได้จัดโครงการหรือรายการประชารัฐร่วมใจช่วยอุทกภัยภาคใต้ขึ้น

วันนี้เราก็ได้รวบรวมส่งมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนภาคใต้ต่อไป
โดยประชาชนที่อยากจะร่วมบริจาคเงินนะคะก็สามารถโอนไปที่
กองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี
เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ